แข่งขันกันอย่างต่อเนื่องก่อนที่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการจะเริ่มขึ้นเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหกระแสยอดเยี่ยมมากๆนะครับ
แล้วก็การเป็นเจ้าภาพของทางเวียดนามเนี่ย
ครั้งล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไปเลยก็คือ

ครั้งนี้ก็ถือว่าได้รับความนิยมมากจริง
ไปติดตามได้จากรายงานของคุณทันทัศน์วินิตมานนท์ครับ
จะถูกจัดขึ้นอย่างเป็นทางการณสนามมีดิงสเตเดียมครับ ถือว่าบรรยากาศที่ผ่านมาคึกคักเป็นอย่างมาก ปี สองพันสาม คือหนสุดท้ายที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพในศึกซีเกม ระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวนานทำให้ซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กำลังจะจัดพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันนี้มีบรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคัก ทั้งผู้คนและการจัดเตรียมสถานที่ที่มีการขึ้นป้ายต่างๆทั่วเมือง เพื่อโหมโรงก่อนการแข่งขันที่จะเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการ
ส่วนเมื่อวานที่ผ่านมานักกีฬาปันจักสีลัตทีมชาติไทย
ประเภทร่ายรำทีมชายประกอบไปด้วยซอบรีเจนิ
อดุลการิมคูลี และอดุลรอฮิมซีเดะ
สร้างรอยยิ้มให้แฟนกีฬาชาวไทยทั่วประเทศ
หลังคว้าเหรียญทองแรกให้กับทัพนักกีฬาไทยในศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ได้สำเร็จ
โดยซอบรีเจนิให้สัมภาษณ์ว่าการเตรียมตัวอย่างหนักหนึ่งปีเต็มก่อนมาแข่งขันซีเกมวันนี้สำเร็จแล้ว
ต้องขอบคุณแฟนกีฬาทุกคนที่คอยซัพพอร์ตกันมาตลอด
ซีเดะยอมรับว่าไม่นึกไม่ฝันว่า
ชนะอินโดนีเซียได้ เพราะนี่คือชาติตะวันปรับ
สุดท้ายก็ทำได้ ส่วนอับดุลกา
ลีเปิดเผยว่าภูมิใจมากกับการคว้าเหรียญ

ริงแล้ว อ่าครับผม

กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ก็ซ้อมมาก็ปีกว่าครับผม
ซ้อมมาเรื่อยๆปีหนึ่งปีเต็มเลยครับ

รอบที่มาเลเซียผมเล่นประเภทต่อสู้ได้เหรียญทองที่มาเลเซีย
แล้วก็มารอบนี้เล่นประเภทได้รำทีม
ซึ่งสายไร่รำจะเป็นปัญจลีลามันจะเป็นความกดดันมากกว่าต่อสู้ครับ
ได้ครับตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเป็นไอดอลผมว่าอินโดนี่เป็นตัวตัวแบบเลยใช่ครับ
แล้วก็ยากที่จะเอาชนะจริงแล้วไม่นึกว่าตัวเองจะชนะกลับมาจากอินโดได้ครับ
มีความหมายสำหรับผมนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งติดเป็นครั้งแรก
เพราะเป็นความฝันของผมมาตั้งแต่เด็กเพื่อที่จะติดทีมชาติ
เป็นครั้งแรกที่ติดทีมชาติและเป็นครั้งแรกที่ผมได้รับเหรียญทองในซีเกมครั้งนี้ครับ
จากนี้พวกเขาทั้งสามคนต้องเตรียมเข้าเก็บตัวต่อทันที
เพราะยังมีศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศมาเลเซียในเดือนกรกฎาคมนี้รออยู่
ขณะที่ผลการแข่งขันเมื่อวานในประเภทร่ายรำเดี่ยว
เจ้ายาร์ด อิลยาส สาดารา อดีตแชมป์โลก ห้า สมัย และเจ้าของเหรียญเงินเอเชียนเกม สองพันสิบ
พายโมฮัมเหม็ด บินอับดุลรามานจากสิงคโปร์ไปอย่างเฉียดฉิวด้วยคะแนน เก้าจุดเก้าสามศูนย์ ต่อ เก้าจุดเก้าหกศูนย์

กฤษดาวินถ่ายภาพทันทัศน์วินิตมานนท์
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงานจากประเทศเวียดนาม